คุณป้าท่านหนึ่งคุณผู้ชมกำลังจะเดินเข้าไปในห้องน้ำไปปัสสาวะ
ปรากฏว่างูเห่าเลื้อยตัดหน้า

รู้ไหมคะว่าคุณป้าทำไงคุณป้าบอกงานนี้งานหมูเลยปิดประตูห้องน้ำเรียกกู้ภัยเลยจ้ะ
กู้ภัยมาถึงทำยังไงก็ต้องจับค่ะ
ใช้ตะขอเหล็กเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหไปอยู่ในซอกตรงนั้นนะคะคืองานยากของกู้ภัยแต่งานง่ายของป้า
มันอยู่ในห้องน้ำแล้วใช่ไหมชิงตัดหน้าฉันใช่ไหมปิดประตูห้องน้ำกู้ภัยมาถึงต้องใช้เห็นไหม
ตะขอเหล็กพร้อมกับถุงของป้า
เตรียมไว้เลยนะคะพยายามค่อยเคลียร์ค่อยต้อนงูให้จนมุมแบบนี้นะคะ
ไฟตรงนี้เออ เปิดไฟปุ๊บแล้วก็เดินมา แล้วเดี๋ยวมันเลื้อยผ่านนี่ก็มากำลังจะเข้า ไปเลย อ๋อเรือเรือเรือ เรือมาจากไหน

ทำไง แล้วพอพอมันเลื้อยมามันหัวมันน่าจะไปทางนู้นแล้ว ช่วงหางมันผ่านไป อ่า แล้วมันมันมันผ่านตีนตรงไหน ผ่านตีนป้าไปเลย เนี่ยผ่านนี้ไปเลย ใช่แล้วเราก็เปิดประตูดูอะมันเป็นงูสีดำๆ
ไปหลบนู่น ก็เลยไปมองเห็นมาก็เลยปิดประตูห้องน้ำไว้ก็เลยโทรเรียกลูกมา ป้าบอกว่างูเห่าตัวนี้ยาวสักประมาณสองเมตร
แต่ยังไงก็แล้วแต่คิดในแง่ดี
คุณป้าเป็นคนมองโลกบวก
งูเห่าเข้าบ้าน ป้าบอกว่าจะให้โชค ยังไงล่ะ
ก็เลยเตรียมที่จะซื้อบ้านเลขที่ค่ะซื้อลอตเตอรี่นะคะ
บ้านเลขที่เก้าสิบห้าหมู่ที่สี่ตำบลบ้านแก้งอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
จังหวัดสระบุรีซื้อแล้วค่ะป้าไวมากเลยป้าจ๋า
บอกว่าเดี๋ยวถ้าถูกแล้วจะให้สองบาท

ดีจังเดี๋ยวจะซื้อตาม ค่ะ